ของเราในวันนี้มาเอาใจหนุ่มกันหน่อย

คนอะไรจิตใจทำด้วยอะไรก็ไม่รู้

หุ่นชีเนี่ยยังเสียแบบ

แล้วก็ไร้ที่ติสุดเลยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยวุ้นเส้นเขาออกงาน
ซึ่งลุคของเธอเนี่ยดูแซ่บแล้วก็แพงมากดูจากภาพนะช่วงบนเนี่ยคว้าลึกเน้นอึม
ส่วนช่วงล่างค่ะกระโปรงก็ผ่าหน้าสูงมาก
งานนี้ไม่รู้ว่าสาววุ้นเส้นจะกลับมาทวงบันลังเซ็กซี่หรือเปล่านะคะเห็นแต่งตัวแบบนี้
ซึ่งตัวเธอเองยอมรับว่าถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยชิดเต็มที่นะเพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์แบบ
แต่ถ้าเป็นชีวิตปกติขอลดความหวือลงบ้างตามความเหมาะสมจะดีกว่ายิ่งถ้าถามเรื่องแพลนการถ่ายชุดว่ายน้ำแล้วแล้วก็สาววุ้นเส้นบอกเลยว่ายังไม่พร้อม ค่ะ อุ๊ย ตาย นานๆได้เซ็กซี่เป็นยังไงบ้างหรอก็ จริงๆก็ดีค่ะแต่ก็ไม่อยากเซ็กซี่บ่อยแหละ
เพราะว่าแล้วแต่งานถ้างานใหญ่ๆอย่างนี้จริงๆงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์เราก็ต้องแบบเออเอาให้สวยแบบเอาให้ลูกค้า happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเซ็กซี่แล้วดูดีก็โอเคมันจะได้แบบมีคนมองบ้างอะไรอย่างนี้
จะมีถ่ายเซ็กซี่ไหมคะร้อนๆอย่างนี้ summer ไม่มีหรอ ไม่มี ไม่มีเพราะว่าวุ้นว่า
ช่วงนี้คนอาจจะแบบไม่ได้แบบเน้นแบบถ่ายเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะให้รออีกสักพักดีกว่า
เซ็กซี่อย่างนี้นี่ฮอตหนุ่มๆก็เยอะดิ ไม่เยอะน้อยลงน้อยลง น้อยลงทำไมคือหนุ่มๆไม่กล้าเข้ามา ไม่พอพอเห็นข่าวนู่นนี่นั่นเขาก็คงแบบไม่กล้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแม่สาวพราวเสน่ห์ที่หลาย

มันดูแบบสะพรั่งมากขึ้นเรื่อยนะ